บุรีรำนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งเขาระแวงว่า
เมียของเขาเนี่ยจะปันใจให้กับหนุ่มข้างบ้าน
ก็ทะเลาะกับเมียไปทุบตีเมีย
หนุ่มข้างบ้านก็เข้ามาห้าม
ถูกฟันนะครับถูกยก

ช่วงเย็นเย็นค่ำเมื่อวานนี้นะครับที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
สพนางรองไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ มีผู้ถูกทำร้ายเสียชีวิตอยู่หนึ่งคนอยู่ริมคอกหมูนะฮะ
นี่ครับในพื้นที่บ้านชุมแสงตะบนทุ่งแสงทอง ผู้ที่เสียชีวิตชื่อนายนนทการสิริโภคาชื่อเล่นชื่อแบงค์
อายุเพิ่งยี่สิบห้าปีนะครับท่านผู้ชมครับ สภาพก็คือสวมกางเกงขาสั้น เสื้อยืดแขนยาว
แล้วก็มีบาดแผลถูกฟันที่ร่างกายหลายจุดนะครับ แต่ที่ศีรษะเนี่ยมีร่องรอยการถูกถาดปูน
ที่เป็นรางอาหารหมูฮะหนักเกือบยี่สิบกิโลกรัมนะครับ ถูกยกขึ้นมาทุ่มใส่ทุบใส่จนแผลชะกันนะฮะ
แล้วห่างจากศพห้าเมตรมีเสื้อผ้าของผู้ตายเนี่ยถูกเอาไปเผาด้วย
นี่ตรงนี้นะครับส่วนนี้ รางใส่อาหารหมู นี่เสื้อผ้าที่ถูกเผานะครับ
ห่างจากจุดที่เจอศพออกไปสักยี่สิบเมตร มีคนสลบอยู่กับพื้นคนหนึ่งเป็นผู้หญิง
ชื่อนางสาวบุภาโตพังเทียนอายุสี่สิบสองปี ตามร่างกายมีบาดแผลฟกช้ำอยู่หลายแห่งนะครับ
นี่เป็นภรรยาของผู้ก่อเหตุนะครับ มีพยานที่เป็นพยานแวดล้อมนะฮะ
เด็กหญิงวัยแค่หกขวบนะครับเป็นลูกสาวของคนเจ็บที่สลบอยู่ฮะ
น้องบอกว่าคนก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนคือสามีใหม่ของแม่
ชื่อนายสายชนศรีกระสังอายุสี่สิบปี นี่ คือนายสายชนเนี่ยทำร้ายแม่ของเด็กจนสลบ
แล้วก็ทำร้ายในแบงค์จนเสียชีวิตเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีชาวบงชาวบ้าน
พยานแวดล้อมต่างเนี่ยตำรวจไปไล่สอบเนี่ยนะครับพบว่าผู้ก่อเหตุคือนายสายชน
แล้วก็คนที่สลบที่เป็นคนเจ็บคือนางสาวบุภา เขาทะเลาะกันเรื่องหึงหวง
นายสายชนเนี่ยหึงว่าคนตายคือในแบงค์เป็นนุ่มข้างบ้านเนี่ย
มาใกล้ชิดกับเมียตัวเองมากเกินไปก็เลยไปทำร้ายร่างกายนางสาวบุภา
พอนางสาวบุภาเนี่ยถูกทำร้ายถูกตบจนล้มลงไปกองกับพื้นนะฮะ
นายสายชนตอนนั้นถึงขั้นเอาน้ำมันมาราดนะครับ แล้วจะจุดไฟแช็คเผาด้วย
แต่แบงค์เนี่ยที่เป็นนุ่มข้างบ้านเนี่ยเห็นก็เลยมาช่วยนะฮะ
ก็เลยใช้มีดเนี่ยฟันเข้าที่ปากของนายสายชนนะจังหวะที่กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
แย่งมีดกันเนี่ยด้วยความที่นายสายชนตัวใหญ่กว่านะครับแย่งมีดจากแบงค์มาได้
ผู้ตายนะฮะ นางบุภาเองตอนนั้นก็พยายามวิ่งเข้าไปห้ามทั้งคู่
ถูกนายสายชนเตะเข้าที่หน้าอีกทีนี้ก็เลยสลบไปเลย
นายสายชนตอนนั้นกับนายแบงค์ก็วิ่งไล่กันไปถึงคอกหมู
ก่อนที่นายสายชนจะใช้ถาดปูนที่ให้อาหารหมูฮะที่เป็นรางปูนนะครับ
ยกขึ้นมาทุบเข้าศีรษะในแบงค์นะแล้วก็ทุบใส่ทุ่มใส่ไปอีกหลายครั้ง
จนในแบงค์เสียชีวิตคาที่แล้วนายสายชนก็ถอดเสื้อผ้าของตัวเอง
ที่บอกว่าเปื้อนน้ำมันแล้วก็เปื้อนเลือดของในแบงค์เนี่ย
เอามาเผาทิ้งเพื่อทำลายหลักฐานนะครับ แล้วก็เดินหนีออกไปทางทุ่งนา
ตอนที่ตำรวจมาถึงเนี่ยนะฮะแล้วก็ไล่ติดตามจับกลุ่มตัวเนี่ย
ไปเจอตัวพอดีนะครับทุกผู้ชมครับตอนนั้นนายสายชนเนี่ยเดินออกไป
ห่างจากบ้านหลังเกิดเหตุไปทางทุ่งนาทะลุไปถึงบ้านแม่ของตัวเอง
นี่ฮะนายสายชนคนก่อเหตุ บ้านแม่ตัวเองอยู่ที่หมู่บ้านโนนศรีศุกร์
ตำบลหนองโบดอำเภอนางรองนะครับ ตำรวจก็ไปจับตัวไว้ได้
เอามาดำเนินคดี นายสายชนเนี่ยสารภาพอ้างว่าสาเหตุที่ลงมือทำ
เนื่องจากระแวงแล้วก็หึงหวงที่ภรรยาของตัวเองกับในแบงค์ผู้ตาย
สนิทสนมกันมากเกินไป เรื่องนี้เนี่ยนายสายชนอ้างว่าที่ผ่านมาตัวเอง
กับภรรยาเคยนั่งคุยกันแล้วว่าอย่าไปสนิทสนมกับแบงค์มาก
มันออกนอกหน้ามากเกินไป ภรรยาก็ยืนยันว่าไม่มีอะไรกัน
แต่บ่อยครั้งนายสายชนบอกว่าเห็นทั้งคู่ชอบอยู่ด้วยกันสองต่อสอง
รวมถึงวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้ด้วยทำให้ตัวเขาเนี่ยโมโหเข้าไปทำร้ายภรรยา
ซึ่งถ้าเกิดในแบงค์ไม่เข้ามายุ่งอันนี้เขาอ้างนะ
คงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น แต่ว่าตามข้อมูลของตำรวจเนี่ย
คือถ้าในแบงค์ไม่มาเนี่ย ทางนางสาวบุภาอาจจะถูกเผาไปแล้วนะฮะ ถ้ามันไม่มีผู้ชายไปอยู่อย่างนั้นนะผมก็ไม่เคยระแวงเท่าไรหรอกครับ ครับ อืม ดีใจไหมพี่ที่ได้
ขณะเดียวกันนะครับตัวของภรรยาของผู้ต้องหานะครับ
หลังจากทราบข่าวว่าตัวนายสายชนถูกจับ ก็ออกจากโรงพยาบาลมาที่โรงพักนะฮะ
คือนี่ เธอก็เข้าไปกอดร้องไห้ นะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
แล้วเธอก็ยืนยันเหมือนเดิม บอกนี่เคยบอกนายสายชนสามีไปแล้ว

แล้วนี่มาก่อเหตุอีกนี่ฮะนี่เธอออกจากโรงพยาบาลมาดูสามีที่โรงพักเลยนะครับ
ให้เขาเข้าใจ ว่าแม่ไม่เคยนอกใจ ไปไปให้ตำรวจเขาทำงานต่อเนาะ แต่อีกฝั่งนี้ตายไปแล้วนะฮะ

เราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะครับ
ยังมีกองเลือดขนาดใหญ่ที่แห้งอยู่ติดกับใบไม้นะครับ
แล้วก็มีร่องรอยที่ผู้ต้องหาเนี่ยถอดเสื้อผ้าตัวเอง
ในแบงค์เนี่ยไปเผาทิ้ง นี่ฮะ
คนที่เห็นเหตุการณ์บอกถ้าแบงค์ไม่เข้ามาช่วย
ได้เจอกับแม่ของผู้ตายนะครับ วันนี้ก็มาดูจุดเกิดเหตุเหมือนกัน
และกำลังเดินไปที่บ้านของลูกนะ ขณะที่นางสาวบุปผา ก็เพิ่งกลับจากโรงพักมาที่บ้าน
หลังจากที่ไปหาสามีที่โรงพักมา พุ่งเข้ามานี่ฮะ มากอดขาแม่ของแบงค์ที่เสียชีวิต
ร้องไห้ขอโทษบอกเธอไม่ได้ตั้งใจ จะทำให้มันเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจนแบงค์เนี่ยต้องมาเสียชีวิต
แล้วก็บอกว่าที่ผ่านมาเวลาถูกสามีทำร้ายเนี่ย ก็มีแบงค์หนุ่มข้างบ้านนี่แหละคอยเข้ามาช่วยเข้ามาห้ามตลอด
ตัวของแบงค์เนี่ยเพิ่งมาอยู่ที่บ้านที่อยู่หลังติดกันได้สามเดือน
ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีอะไรที่มันเกินเลยลึกซึ้งมากกว่าคำว่าเพื่อนบ้านเลย
ตัวนายสายชนสามีเธอเนี่ยหึงไปเองจนทะเลาะมีปากเสียงกันถึงขั้นทำร้ายร่างกายกัน
แล้วทุกครั้งเนี่ยเวลาถูกนายสายชนทำร้าย ก็มีแบงค์เนี่ยแหละที่เข้ามาคอยช่วยห้ามเอาไว้
ก็เหมือนกับเมื่อวาน ซึ่งครั้งนี้ไม่คิดว่าตัวนายสายชนจะถึงขั้นไปทำร้ายในแบงค์จนเสียชีวิต
อยากขอโทษไปยังครอบครัวผู้ตายด้วยเพราะเหตุการณ์นี้เนี่ยเธอก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นเหมือนกัน
แต่ทุกครั้งก็มีแต่ว่าขู่เฉยน่ะไม่เคยที่ว่าจะไปกระโดดฟันนี่น่ะ
จ้ะ แต่ครั้งนี้มันแรงเนี่ย
ส่วนแม่ของแบงค์นะครับแม่ของผู้ตายบอกกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าลูกชายเนี่ย
จะไปคอยช่วยเหลือตัวนางบุภามาตลอด
เวลาที่เขาถูกสามีทำร้ายเพราะลูกชายไม่เคยเล่าอะไรให้ฟัง
ซึ่งวันนี้ภรรยาของผู้ต้องหามากอดมาขอโทษเนี่ยเธอก็ให้อภัย
เธอบอกเธอก็ยอมอโหสิให้ แต่ตัวคนก่อเหตุคือนายสายชนยังไงก็ไม่ให้อภัย
ไม่อโหสิกรรมให้ขอให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แม้ผู้ต้องหาจะอ้างว่าไม่ได้ตั้งใจทำแต่เธอไม่เชื่อ
เพราะดูบาดแผลของลูกชายแล้วเนี่ยมันเจตนาชัด
สู้คนไม่อะไรใครดอก เฉย ผัวเขาน่ะเป็นคนแบบนี้ แต่ไอ้แบงค์น่ะมันคงจะเห็นทนไม่ได้แล้วมันคงมาช่วยนะ ศพของแบงค์ตอนนี้ถูกส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนนะครับท่านผู้ชมครับ
จะไปรับศพมาประกอบพิธีทางศาสนาเก้าพฤศจิกายน
นะฮะเจ้าหน้าที่แจ้งว่าไปรับศพได้นี่คือผู้ตายนะครับ
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับตัวนายสายชนผู้ก่อเหตุก็ยอมรับสารภาพ
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
และทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ
ก็นำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดนางรองนะครับ
ผู้ต้องหาขอใช้สิทธิ์ไม่ทำแผนประกอบคำรับสารภาพ